แฟนผมเองนี่เนี่ย ครับ ทะเลาะกัน ครับ พอ ทะเลาะกัน เพราะแฟนเขาหึงเขาก็เลยแวะมา วันที่เกิดเหตุจ้าจ้า อ่า อันนี้อันนี้คือวันวันถูกวันที่เกิดเหตุวันที่ถูกตีนะอ่าอ่ามีปัญหากับป้าพนอวันที่เกิดใช่ครับก่อนครับก่อนที่ จะ ขับรถออกไปครับตอน ตอนยังไม่โดนตีครับ ตอนนี้ก็ครับ ก็ตะโกนด่าเมียด่ามาแฟนผมเองนี่แหละ แล้วก็ เอ๋ยมาเจอพี่เมียว่าพี่เมียเขาบอกว่า จ้า อืม
มึงไม่ด่ามันทำไมมันหาเลี้ยงทั้งสามคนบอกแม่นวยอย่ามายุ่ง
มันรวยไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็แค่นี้เองผมก็มันรวยกลับแล้วก็แค่นี้เองค่ะ
ผมก็กลับไปธรรมดาก็ พอขับไปปุ๊บไปเจอ
เลนซ้ายอยู่แล้วนั่นเนี่ยนี่พอพอพอผมจะแซงนะเบารถเขาตีผมเลยอย่างแรงเลย
ดักอยู่แถวหน้าหน้าซอยของหมู่บ้าน
เจอลูกเขาก่อนลูกเขาอยู่หน้าปากซอยครับ
ก็เจอพ่อเขายืนหันหลังอยู่
ซึ่งพ่อผมไม่เห็นหรอกครับว่าเขาถืออะไรอยู่
รถเลยนะครับแล้วก็เอามือกุมหน้าอย่างเดียวเลยกุมหัวอย่างเดียวเลยอีกมือก็
เอามือแปะหน้าไว้ให้เลือดมันไหลเข้าตาไงนั่นแหละ
ก็ตีผมแบบรับรับรับเอ้ามึงรู้

ผมเอาแขนรับตีตะหัวตะหน้า
วันนั้นยืนยันว่าเห็นว่าตีทั้งสองคน

เรื่องจริงครับผมไม่กล้าพูดปลดนะครับสาบานไหนก็ไปครับ
โดนนอกนอกจากที่ที่เข้ามาแล้วเอามือป้องแล้วเนี่ยมีอะไรอีกไหมเตะต่อยกระทืบอะไรมีไหม
ไม่มีครับเขาตีอย่างเดียวเลยครับ ครับ ตีอย่างเดียวเลย
ผมไม่ไหวมันถอยหลังหนี ไม่ไม่มีอะไรครับแผลคือมีแต่หัวศีรษะอย่างเดียวเลยครับ
นานไหมลุง แล้วยังไงแล้วเขา โหนานสักพักนึงนะครับ ทนไม่ไหวแล้วไง
เขาไปหยุดตอนไหนอะไรยังไง ไปหยุดตอนผมถอยหลังวิ่งหนีไง
โกนบอกว่ามึงก็มึงรุมกูอะผมก็ถอยหลังไปด้วยจนไม่ไหวต้องวิ่งหนีอะ
แล้วเขาก็กดไปสักแป๊บเขาก็กดไม่ทันเขาก็กลับ
ผมก็เดินหน้าไปใหม่เนี่ยหันหลังกลับมาไม่ได้แล้ว
หันหลังกลับมาก็ต้องเจอนายสมชายกับลูกชายอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เขาก็แยกของเขาไปเขาก็หายไป หายกลับบ้านเขาไป
ลุงก็เดินไป ใช่ย้อนมาไม่ได้แล้ว
ในสภาพบาดเจ็บ ใช่ครับแล้วมาเจอ
พลเมืองดี พลเมืองดีไปส่ง ที่ร้าน นั่นแหละ
เขาก็รับไปส่งส่งบ้านที่เขาทำงานอยู่
พามาส่งที่ร้านหลานเนี่ยใกล้บ้านเนี่ยครับ
แล้วหลานเขาก็มาส่งที่สิงห์บุรีที่โรงพยาบาลหมอเจิดครับ
สักอาทิตย์หนึ่งได้ ครับพอขอเขากลับไง อาทิตย์หนึ่งเหรอ
นอนเจ็ดวันแล้วก็ให้มาพักผ่อนที่บ้านอีกสิบสี่วัน

เห็นป้าบอก ลุงประเจิดแกยังไม่รู้ว่าตาแกบอดใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาก็พูดว่า ยังครับยังครับ
ดึงหนังตาขึ้นหน่อยสิทำไมหนังตาปิด

อยู่ที่โรงพยาบาลได้สองคืน
สองคืน จ้ะมันก็ดึงก็ให้ดึงดึงบอกดึง
ได้ยังไงเพราะว่าตามก็เปิดอยู่เขาบอกไม่ใช่ตาปิดตาปิด
หนูก็ไม่เข้าใจว่าตาปิดหนูก็ไม่รู้ว่าเขาตาบอด
หนูก็เลยไปบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตาตาเปิดอยู่ตาเปิดอยู่
หนังตาไม่ได้ปิด บอกก็ประเจิดไว้อย่างนั้น
ประเจิดเขาก็ไม่เชื่อ ต้องไปเอากระจกมาให้ดู ไม่เชื่อ
เขาถึงได้รู้ว่าตาเปิดอยู่ แกไม่จริงมันลืมตาอยู่นี่แหละ
มันบอดไปแล้วครับแกไม่รู้ เนี่ยตอนนี้ผม
มันมาปิดตาอยู่เนี่ยครับ คือเขาคือหมอที่รักษาหมอหมอ
หมอท่านก็คงไม่รู้หรอกว่าว่าคนไข้อะตามองไม่เห็น ใช่
เพราะคนไข้เนี่ยคือลุงประเจิดเนี่ยแกคิดว่าเปลือกตาแกที่
ถูกตีมันมันบวมครับมันบวมแล้วมันมันปิดครับจ้ะลุงก็เลยแบบ
เห็นแต่ข้างซ้ายใช่ไหมลุงครับตอนที่นอนตอนนั้นโรงพยาบาล
ข้างซ้ายขับ ให้ดึงเปิดตาให้ที ก็เลยบอกเมียบอก
เปิดตาข้างขวาให้หน่อย เมียก็บอกจะมาเปิดอะไรก็มัน ใช่
เปิดอยู่นี่ไงครับผมก็ไม่เชื่อเขาไง แล้วก็เอาเอากระจก
ไปให้เขาดูเขาถึงได้รู้ก็เลยบอกหมอหมอเขาก็เลยมาตรวจ
ใช่ มาตรวจดูเขาก็ปิดตาข้าง ข้างข้างข้างซ้ายก่อนให้มองข้าง
ฝา ก็บอกว่าคุณหมอ ก็เจอบอกหมอ ปิดทำไมปิดตาผมสองข้าง อ่า
บอกว่าปิดข้างเดียวสองข้างก็เถียงกับหมออยู่นั่นเนี่ย
สองข้างสองข้างไม่เห็นไงแล้วแล้วหมอพอหมอตรวจวินิจฉัย
แล้วเนี่ยหมอบอกว่ายังไงว่ามันมีโอกาสจะหายไหมหรือมัน
หมอที่แรกอะเขาตรวจครับ ก็หมอคนที่แรกตรวจไปแล้ว
ตอนตอนหลังมาเขาก็เรียกไปตรวจใหม่คือก็เปลี่ยนหมอเลย
หมอตาเป็นอีกหมอหนึ่งครับครั้งที่แรกหมอตาเขาบอกว่า
เขาไม่รู้สาเหตุ เพราะว่าหมอตาเขายังไม่รู้ว่า ปิดตาแล้วมองเห็น
โดนตีมาอย่างแรงเขายังไม่รู้สาเหตุใช่ครับแล้วก็หมอหมอหมออีกคนนึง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
แล้วเขาถึงได้รู้ว่าสาเหตุว่ากระทบอย่างแรง กระทบกระเทือนอย่างแรง
กระทบกระเทือนอย่างแรง เรียกว่าเอาเส้นประสาทจอประสาทตาอะไร
เอาเป็นว่า บอดไปเลยล่ะ บอดสนิทเลย จ้ะ ครับแล้วตอนนี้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
กลับไปบ้านบอกทำไมทำไม
เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ประสีภาษาว่าตามันโดนตีอย่างนี้
อย่างนี้มันจะเป็นเส้นประสาทตาเพราะหนูเองหนูก็ไม่รู้ไง
เอาละ ท่านผู้ชมฟังมาถึงณขณะนี้ถึงตรงนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าท่านต้องติดใจสงสัยว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ถึงมาถูกดักตีขนาดนี้ เล่นเอาแบบตาบอดแขนหักสองท่อน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง ครับ